คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรได้ยึดแนวทางและนโยบาย
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะคะ ในการเร่งพัฒนาพื้นที่ห่างไกล
ให้มีความเจริญและรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เศรษฐกิจ

ตลอดระยะเวลาของการดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรไม่เคยละเว้นการลงพื้นที่

เหนือจากการยื่นมือไปแสวงหาสันติยื่นความยุติธรรมกลับคืนไปให้
พลเอกอุดมเดชยังใช้นโยบายยื่นความจริงใจในการพัฒนาพื้นที่ด้วย
โดยเน้นการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้อยู่ในกรอบนโยบาย
การบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ดำเนินการมาโดยตลอด
ก่อนจะก้าวสู่แผนปฏิบัติการแก้ไขและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปี สองพันห้าร้อย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พลเอกอุดมเดชกำหนดให้การแก้ไขปัญหายึดกรอบแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหาและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และยึดนโยบายหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเป็นหลักปฏิบัติการทั้งหมดนี้
มุ่งหวังให้ประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งต่างประเทศ สนับสนุนแนวทางของรัฐ
พร้อมทั้งกำหนดนโยบายเร่งด่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดังนี้
คือสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องปลอดเหตุรุนแรงเกิดความยุติธรรมในพื้นที่ประ
มีคุณภาพชีวิตดีและมีความเข้าใจและร่วมหาทางออกของความขัดแย้ง
โดยเฉพาะการสร้างสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ให้เป็นพหุวัฒนธรรมที่มีความเข้มแข็ง
ต้องให้ความเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับ
เราที่ทำงานกันอยู่ในจังหวัดภาคใต้

สังคมพหุวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการในพื้นที่
เพราะว่าในพื้นที่ก็มีความหลากหลายอยู่บ้างนะครับ
เราก็ทราบ ความเป็นมากันอยู่บ้างแล้วเพราะนั้นก็ให้ความเป็นธรรม
เพราะฉะนั้น ตรงนี้ให้ความสำคัญทั้งหมดนะครับ
ชาวไทยพุทธชาวไทยมุสลิมนะครับหรืออื่นๆมีนะครับ
ในพื้นที่ก็มีมีเล็กน้อยมีคริสต์บ้างอะไรบ้างเล็กน้อย
ทุกอย่างจะต้องอยู่ในความลงตัวแล้วก็ ให้ เกียรติซึ่งกันและกัน
ส่วนพื้นที่การปฏิบัติพลเอกอุดมเดชวางพื้นที่เป้าหมายสำคัญ
ทางพื้นที่ที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นคง พื้นที่เร่งรัดการพัฒนา
และพื้นที่เสริมสร้างการพัฒนาโดยครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย
ทั้งผู้ก่อเหตุรุนแรงแนวร่วมและประชาชนทั่วไป
ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีผลกระทบมากที่สุด
การวางกำลังรักษาความปลอดภัยเจ็ดหัวเมืองพื้นที่เศรษฐกิจ
ต้องพ้นความเสี่ยงการก่อเหตุ
หมู่บ้าน ชุมชน ต้องปราศจากเขตอิทธิพล
ศาสนสถาน ศาสนบุคคล ต้องปลอดภัย
วางเป้าหมายลดการขยายตัวของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
การดำเนินงานยุติธรรมและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
เจ้าหน้าที่รัฐต้องปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรม

ส่วนคดีที่เป็นข้อสงสัยของไทยและต่างประเทศ
ต้องเร่งรัดเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบความจริง
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบต้องได้รับการเยียวยาฟื้นฟู
ในขณะที่ในเรื่องของแผนงานด้านการพัฒนา
เราเห็นจากสภาพปัญหาเมื่อปีก่อน
โครงการของกระทรวงเนี่ยที่เขาทำลงมา
จากบนลงล่าง ที่เราเรียกว่า top down
เราพยายามปรับที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่าเราปรับ

สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด โครงการเนี่ยแต่มันก็ยังถือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับเพราะ
ในในยุคของท่านอุดมเดช ตอนนั้นความเป็นเอกภาพของของหน่วยงานมีมากขึ้นเยอะ
เหตุเหตุที่มีมากขึ้นเยอะเนี่ยเพราะว่า ทั้งในระดับนโยบาย
ซึ่งมีท่านพลเอกประยุทธ์เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับนโยบายทั้งหมด
ในระดับแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติ มีกรมน ซึ่งมีท่านนายกเป็นผอรมน.
และในขณะเดียวกันมีคอปตคอย ขับเคลื่อน ทั้งเจ็ดกลุ่มงาน
ซึ่งจะมีกระทรวงและวงกลมต่างๆเข้ามาอยู่ในเจ็ดกลุ่มงานนี้
ทั้งหมดคือจุดมุ่งหมายของการให้จังหวัดชายแดนภาคใต้
มีความปลอดภัย ปราศจากความรุนแรง
มีสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้งโดยสันติวิธี
ทุกภาคส่วนมีความเข้าใจไว้วางใจ
และมีส่วนร่วมในกระบวนการเสริมสร้างสันติภาพ
ภายใต้หลักยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา
พร้อมด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เพื่อก้าวสู่การพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ระยะที่สาม
เพื่อการสร้างสันติให้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีผลอย่างเป็นรูปธรรม